ความเคลื่อนไหวการเมืองในช่วงวันหยุดนะคะแน่นอนก็มีการลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าวันนี้ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปนะคะ
พลเอกประวิทย์ก่อไปพลเอกอนุพงศ์ก่อไป
คือเขามีการทำสัญญากันระหว่างกรทมกับทางผู้ค้าที่ตลาดนัดสวนจตุจักร
ในเรื่องของการให้มาค้าขายกันได้ทำสัญญาใหม่ก็ไปดูความเป็นระเบียบเรียบร้อย
ท่านนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าโอ๊ยผมเป็นเด็กสวนมาก่อน
ตอนเด็กเดี๋ยวเดินสวนจตุจักรบ่อย มาซื้อบ่อย
ใช่ท่านนายกก็เลยบอกว่าเรื่องของการจัดระเบียบสำคัญนะ
เรื่องของการดูแลความสะอาดเพราะว่าสวนจตุจักรเนี่ย
วันหนึ่งเนี่ยนะมีคนไปเดินสองแสนกว่าคนนะ

รายได้วันหนึ่งเกือบเก้าล้านนะเนี่ยค่ะ
แล้วก็ใช่ของกินก็เยอะของช้อปปิ้งก็มันอะ
บิ๊กตู่ไปถึงโซนนั้นไหมโซนที่เขาแบบเป็นพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์หายากอะ

ไม่แน่ใจ น่าจะไปไม่ถึงเพราะท่านนายกอารมณ์ดีอยู่
อ๋อเหรอฮะใช่ค่ะอารมณ์ดีอยู่คือมีป้ายเชียร์เยอะเลยไง
มีทั้งเชียร์ลุงตู่เชียร์ลุงป้อมก็มี

ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ถามเรื่องการเมือง

การเมืองสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก่อนกลับก็ตอบสื่อ
เรื่องที่บอกว่ามีคนยื่นร้องให้กรกตตรวจสอบคุณสมบัติ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักพลังประชารัฐ
ท่านนายกก็ตอบว่าแข็งแรงกว่าเดิม
สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้ไขว้เขว

ไปลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครหาเสียงเขตบางแคร์นะคะ
แล้วก็บอกว่าเขตนี้น้ำท่วมทุกปีนะ
สาเหตุก็คือไม่มีสอสอไม่มีนักการเมืองมาดูแลเลย
พักก็เลยเดี๋ยวจะมารับใช้มาดูแลให้เองเดี๋ยวส่งคุณรุ่นใหม่มา
ก็ยอมรับว่าการที่พลเอกประยุทธ์ไม่ลาออกทำให้พักเสียเปรียบเหมือนกัน
ก็ถูกกระแสวิจารณ์เยอะนะแต่ก็อย่าไปดูที่วัฒกรรมทางการเมืองเลยนะคะ
ส่วนพักภูมิใจไทยค่ะพันเอกเศรษฐพงศ์มลิสุวรรณโฆษกพรรคนะคะ
ก็นำผู้สมัครเขตบางแคลงพื้นที่ นำเสนอนโยบาย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ก็จะเปิดปราศัยใหญ่ที่นครศรีธรรมราชเชื่อว่ามีเซอร์ไพรส์
ส่วนกรุงเทพบางเขตแม้จะมีโพลว่าไม่มีชื่อในอนุทินที่ได้รับคะแนนนิยม
พรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ
ทางพรรคภูมิใจไทยเองก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไร
แล้วก็คิดว่าผลของโพลนั้นไม่ได้มีผลกระทบอะไร
แต่สิ่งที่สำคัญคือผู้สมัครจะต้องขยัน
ลงพื้นที่พบปะประชาชนโดยตรง
ผลของโพลนั้นไม่สามารถบ่งบอกได้
เมื่อวานนี้กรกตได้ประกาศรับรอง
แต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่ามีอยู่ห้าร้อยสองคน
แล้วก็อีกร้อยกว่าคนในส่วนของบัญชีรายชื่อนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกต.
กล่าวถึงผู้ที่ไม่ผ่านการรับรองคุณสมบัติเป็นผู้สมัครสอสอว่า
สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้เพื่อจะคัดค้านภายในเจ็ดวันนะครับ แต่ระหว่างนี้นะครับก็ยังหาเสียง
เพราะว่าคดีถือว่ายังไม่เป็นที่สิ้นสุด ส่วนกรณีที่หากสุดท้ายแล้วศาลมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติ เพราะว่าผู้สมัครไทยรักษาชาติเขาก็ถูกประกาศเหมือนกัน
ได้รับการรับรองให้เป็นผู้สมัครเหมือนกัน
แล้วที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักษาชาติเนี่ย
แล้วถ้าสมมุติถ้าเป็นก่อนเลือกตั้ง
ยี่สิบสี่มีนาคมแต่บัตรเลือกตั้งพิมพ์ไปแล้ว
มีชื่อผู้สมัครมีพักไทยรักษาชาติตรงนี้จะทำยังไง
ตรงนี้ทางเลขาธิการกรกตบอกว่า
ถ้าใครไปกากบาทให้กับหมายเลขผู้สมัครของพักไทยรักษาชาติ
ก็ถือว่าคะแนนนั้นก็เป็นบัตรเสียไป ค่ะ
ถ้าพักไทยรักษาชาติถูกยุบนะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีคำวินิจฉัยคำสั่งอะไรของสารรัฐมนูลออกมานะครับ
ส่วนทางพักภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็มีกรณีปัญหา
ก็คือว่าผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพักเขาคนหนึ่งเนี่ย

นายทะเบียนพักภูมิใจไทยบอกว่า
เป็นผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อของพักภูมิใจไทย
แต่ไม่ได้รับการประกาศรายชื่อ
เพราะฐานข้อมูลของกรกตกับพักไม่ตรงกัน
ทั้งทั้งที่นายกรวีเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทย
พร้อมกับพี่ชายนายพารดรเข้ามาจากทางชาติไทยพัฒนา
แต่นายพารดรเนี่ยคุณสมบัติผ่าน
แต่ทำไมนายกรวีคุณสมบัติไม่ผ่านทั้งที่สมัครพร้อมกัน

คัดค้านไปทางศาลดีกาตามที่กรกตบอก ค่ะ
แต่ก็มีหลายคนที่เขามีกรณีปัญหาแบบนี้ที่ก็ต้องไปที่ศาลดีกา

ไม่รู้ว่าสารท่านจะพิจารณาใช้ระยะเวลาเท่าไหร่

ถ้าถึงวันเลือกตั้งก็ลงคะแนนไปก่อน